ดูความคืบหน้าค่ะคดีหมีขอค่ะจากกรณีที่เจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจพญาเสือนะคะ
อุทยานแห่งชาติไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
ได้มีการควบคุมตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มคณะรถออฟรถหกคัน
นำโดยอดีตประหลัดประหลัดแมนเนี่ยนะคะนายวัชระสมีรักษ์
ซึ่งเป็นอดีตประหลัดอำเภอด่านมะขามเตี้ย
แล้วก็มีอาสารักษาดินแดนร่วมขบวนอยู่ด้วย
รวมแล้วผู้ต้องหาเนี่ยตัวเลขตอนนี้ก็คือสิบเอ็ดคนนะคะ

แต่เบื้องต้นทั้งหมดเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาไปทำบุญสำนักสงฆ์เต่าดำ
แล้วก็รถคันที่มีซากหมีขอขาสี่ขาของหมีขอ
เป็นรถที่อาสาออยเป็นอาสารักษาดินแดนเนี่ยเขาขับมีปืนไรเฟิลติดกล้อง
อาสาออยเนี่ยเขาบอกว่าซากหมีขอเขาไปซื้อมาจากชาวบ้าน
คนอื่นที่ร่วมขบวนไปด้วยเนี่ยเขาบอกว่าไม่รู้เรื่องเลย
ยืนยันว่าเข้าไปทำบุญแล้วก็ออกมาไม่ได้มีการล่าสัตว์ป่าแต่อย่างใด
แต่ทั้งหมดนี้ก็คือเข้าไปในพื้นที่อุทยานโดยไม่ได้ขออนุญาต
แล้วก็หลอกเจ้าหน้าที่ว่าได้รับอนุญาตแล้วแล้วก็เข้าไป
เมื่อวานนี้เล่าไปว่าโดนไปเก้าข้อหาวันนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งข้อหา
ก็คือยิงปืนในพื้นที่อุทยานโดยไม่ได้รับอนุญาต
คือผู้ต้องหาหลายคนมีปืนนะคะไม่ใช่เฉพาะในรถของอาสาออยนะคะ
แต่อาสาออยเนี่ยมีปืนเป็นลักษณะของรายเฟิลแล้วก็ติดกล้องด้วย ครับ
แต่ว่าได้รับการประกันตัวกันไปค่ะคนละสองแสนบาทนะคะ
ก็ปล่อยตัวชั่วคราวออกมา
นายพนัชกรโพบัณฑิตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติไซโยก
ลงพื้นที่ไปที่สำนักสงฆ์เต่าดำนะคะ
ไปเมื่อวานนี้เนี่ยเขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แล้วก็มีหลักฐานเพิ่มเติมมีปลอกกระสุนปืนอีกเยอะเลย
คือมันมีฟันกรามมีขนสัตว์มีชิ้นเนื้ออะไรแบบนี้

ก็เลยนำหลักฐานทั้งหมดเนี่ยค่ะมามอบให้กับชุดสอบสวนนะคะ
ปลอกกระสุนปืนฟันกรามขนสัตว์ต่าง
คาดว่าเป็นหมีขอนี่แหละค่ะ
แต่จะเป็นตัวเดียวกับที่พบขาสี่ข้างหรือเปล่า
ในรถของอาสาออยเนี่ยอันนี้ต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง

ปลอกกระสุนที่พบว่าตกระหว่างทาง
อยู่ใกล้กับจุดที่เจ้าหน้าที่ขอตรวจค้น
คาดว่าน่าจะเป็นการจงใจทิ้งปลอกกระสุนเอาไว้

เบื้องต้นยังเชื่อว่าการเข้าไปของกลุ่มนี้
เข้าไปเพื่อล่าสัตว์ค่ะ
เราคาดว่าเขาน่าจะโยนทิ้งนะครับเพราะมันห่างจากระหว่างรถคันที่๒ถึง๓เนี่ยห่างไป๖๗เมตรเองนะครับ
แล้วก็มาเชื่อมโยงคดีอีกทีหนึ่งนะครับ กรอบที่เราไปเจอตรงนั้นเป็นเป็นจุดที่เขายิงหรือคาดว่าเขาน่าจะโยนทิ้ง เราคาดว่าเขาน่า
จะโยนทิ้งนะครับเพราะว่ามันห่างจากระหว่างรถคัน
ที่สองถึงสามเนี่ยห่างไปหกเจ็ดเมตรเองนะครับ หมายถึงว่าพอเจอเจ้าหน้าที่ก็โยนทิ้งเลยอย่างนั้นไหมฮะ ที่สอง ใช่ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ท่านประหลัดอยู่คันที่สี่ ครับส่วนส่วนรถคันที่ที่เจอซากอยู่คันที่ห้ามีการยิงปืนแน่นอนข้างในนะครับ
ส่วนปลอกเนี่ยเป็นของปืนกระบอกไหนหรือเป็นของใครยิงอะไรอย่างนี้
เป็นเป็นเดี๋ยวทางทางพิสูจน์หลักฐานเขาจะไปตรวจความเชื่อมโยงนะครับนะฮะ
มันไม่ใช่เส้นทางท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติไซโยกเปิดให้เข้าปกติ
เป็นเส้นทางขนแร่ที่ปิดไปแล้วด้วยแล้วก็อ้างว่าขออนุญาตจากหัวหน้าอุทยานแล้วซึ่งไม่ได้ขอ
แล้วเข้าไปตรวจที่ป่าเขาพลูก็มีปลอกกระสุนเต็มไปหมดเลย
ไปตรวจที่สำนักสงฆ์เต่าดำก็มีซากสัตว์ป่าอีกเยอะเลย

เนี่ยค่ะ นายสมโพธิมณีรัฐโฆษกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ได้เปิดเผยผ่านเฟซบุ๊คแบบนี้นะคะได้พูดถึงการสอบสวนเบื้องต้น
พบว่ากลุ่มของประหลัดแมนเนี่ยค่ะซึ่งเป็นอดีตประหลัดไปแล้ว
เพราะว่าถูกออกจากราชการไว้ก่อนจนกว่าคดีจะสิ้นสุด
โกหกเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติไซโยก
แจ้งด้วยวาจาว่าได้รับการอนุญาตจากหัวหน้าอุทยานแห่งชาติไซโยกแล้ว
ทำให้เจ้าหน้าที่เปิดด่านให้เข้าไป
แต่พอสอบถามไปที่หัวหน้าอุทยาน
หัวหน้าอุทยานบอกว่ายังไม่ได้รับการประสานขอเข้าไปตามที่กล่าวอ้าง
ก็เลยจัดกำลังเจ้าหน้าที่สิบเจ็ดนาย
ติดตามเข้าไปเพื่อจับกลุ่มตัววันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
หลังจากนี้ก็เลยจะมีการกำชับไปยังเจ้าหน้าที่ค่ะ
ให้มีความเข้มงวดในการตรวจรถเข้าออกด่านอุทยานแห่งชาติ
ด่านเลยนะคะทุกอุทยานแห่งชาติเลยนะคะจะมีการเข้มงวดมากขึ้น
ป้องกันกลุ่มคนใช้ช่องว่างที่เป็นจุดสัญจรไปมาของชาวบ้าน
และผู้ที่มาปฏิบัติธรรมเช่นที่สำนักสงฆ์เหมืองเต่าดำเนี่ยค่ะ

แบบนี้ค่ะ จะได้ไม่มีการลักลอบเข้าไปก่อเหตุในลักษณะแบบนี้อีกค่ะ ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะได้มีการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดแล้วนะคะ ครับอืม
เบื้องต้นตัวเลขผู้ต้องหาตอนนี้ก็คือ สิบเอ็ด คน ซึ่งตำรวจภูธรไซโยกนำตัวทั้งหมดขึ้นรถไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ทุกคนปิดหน้าแบบนี้ค่ะมีผ้าปิดบังใบหน้าไม่ให้มองเห็นหน้านะคะแล้วก็ขึ้นรถไปแบบเดินเร็วเลยอะค่ะ
ไม่มีญาติไปเฝ้าติดตามนะ แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มอีกหนึ่งข้ออย่างที่บอกนะคะ รวมเป็นสิบข้อหานะคะ
ข้อหาที่เพิ่มเข้าไปก็คือยิงปืนในพื้นที่อุทยานโดยไม่ได้รับอนุญาต
ล่าสุดศาลได้อนุญาตให้ประกันตัวค่ะ วงเงินคนละ สองแสน บาทก็ปล่อยตัวชั่วคราวออกไป
ก็แม้ว่าจะได้ประกันตัวแต่ถูกให้ออกจากราชการไว้แล้ว สำหรับอดีตประหลัดแมน อดีตประหลัดด่านมะขามเตี้ยนะฮะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ต้องตอบคำถามให้ได้ว่าในการสู้คดีถ้าคุณบอกว่าคุณไปทำบุญไป ที่สำนักสงฆ์เพื่อทำบุญทำไมไปเจอซากหมีขอ ทำคงทำครัวทำกับข้าวอะไรพวกนี้นะ ค่ะ แล้ว
และปลอกกระสุนเยอะมากนะคะปลอกกระสุนเต็มไปหมดเลยอะ
แล้วเหมือนลักษณะโยนทิ้งด้วยใช่เนี่ยตรงนี้ต้องตอบคำถามให้ได้นะครับ
หมีขอที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่ตอนที่เราเล่าข่าวนี้เนี่ยเป็นภาพที่เราเอามาให้ดูนะว่าตัวจริงเขาเป็นอย่างนี้ ไม่ได้เป็นหมีนะเป็น ตระกูลพวกชะมด ค่ะใช่ อืมใช่